สนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
มีเซนต์อยู่ว่า นายตอนนั้นตอนที่ไปที่โรงพักตอนวันแรกที่เกิดเรื่องอะ ตอน ครับ
นั้นเพื่อนเขายังไม่เป็นบ้านนะเขาบอกว่าเนี่ยนายอาริ
นายนัทพงศ์เนี่ยเงินคดี
เนี่ยเป็นคนฆ่าเต้มันเอามีดแทงเต้กับพักพวก
มันอะไรอย่างเงี้ยรุมทำร้ายเราก็เลยมั่นใจเพราะว่าตอน
นายพีรวิทย์เขาชื่อพีรวิทย์ค่ะเขายังไม่ได้เป็นบ้าอะไรเลย
จริงเรารู้แล้วว่า เขานี่แหละเป็นคนฆ่าแต่มัน คุณพี่คะทุกคนคะไม่มีผู้ร้ายคนไหนหรอกค่ะที่มันจะยอมรับใช่ไหมคะ มีการ
ลุมบอลกันไม่ถึงหนึ่งนาทีที่เขาไปเขียนทางเป็น
รูปอะครับที่บอกว่าผู้ก่อเหตุที่วิ่งเข้าไปทำร้ายผม
ไม่รู้จักสักคนเลยครับพี่ที่วิ่งเข้าไปทำร้ายอะครับตอนนั้น
แล้วผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วยผมอยู่ด้านข้างแล้วพอ
อยู่ด้านข้างแล้วทีเนี้ยเหตุเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอลผมไม่ทราบแล้วครับพี่ว่ามันเกิดอะไร
ขึ้นต่อจากนี้มีบางข่าวไปลงว่าตอนที่ไปจับผมอะว่านายเบ้น
อยู่ด้วยไม่เป็นความจริงเลยครับนายเบ้นไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยครับผมยืนยันได้เลยไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับผมไม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมตามคดีนี้อยู่นะคะแล้วก็ใช้โซเชียลมีเดีย
คุณผู้ชมจะเห็นความคืบหน้าอยู่นิดหน่อยนะคะตรงที่ว่า คดีนี้เนี่ยน่าจะถูกตรวจสอบนะคะ
ลักษณะการตรวจสอบจะเป็นการตรวจสอบเจ้าพนักงานเองนะคะก็คือทางไม่ว่าจะเป็นผบตรนะคะ
หรือว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็แล้วแต่ท่านก็บอกว่าก็จะลงมาดูให้ว่าตกลงแล้วมีความบกพร่อง
ในการทำสำนวนตั้งแต่ต้นหรือไม่แต่ก็ยอมรับนะคะรองผบชนซึ่งได้รับมอบหมายมา
ท่านก็บอกว่าก็ยอมรับว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะคะแต่ว่าจะดำเนินการให้
คดีนี้อยู่ในพื้นที่สอนอดินแดงนะคะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมชมตั้งแต่ต้นวันที่เกิดเหตุ
คุณน้าของเด็กที่เสียชีวิตไปเมื่อปีห้าเก้าคุณน้าของเต้ก็พยายามจะบอกนักข่าวเหมือนกัน
ว่าตลอดระยะเวลาที่มีการสู้คดีมาเธอรู้สึกอย่างไรกับเจ้าพนักงาน
รู้สึกอย่างไรกับตำรวจเจ้าของคดีนะคะหรือว่าถูกพูดถูกปฏิบัติต่อตัวเองและครอบครัวของผู้ตาย
อย่างไรในช่วงของการสู้คดีอันนั้นเรื่องหนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้
เมื่อช่วงเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมที่มีความคืบหน้าจะเรียกความคืบหน้าของคดีก็ไม่เชิง
แต่ว่ามีสำนักข่าวไปคุยกับคุณแม่ของครอบครัวนี้แล้วคุณแม่ก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยพยายามสู้คดีของลูกชายมาตลอด
แม้กระทั่งไปนั่งฟังในศาล ที่ไปนั่งฟังในศาลคือไปนั่งฟังคดีอื่นนะคะ
แล้วคดีที่คุณพ่อของครอบครัวนี้เลือกไปที่จะไปนั่งฟังคือคดีของทนายอนัญชัยค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะหกโจซึ่งเป็นคดีใหญ่และคดียาวที่เราลากตามกันมา
แล้วก็ตัดสินไปแล้วหนึ่งสารแต่อุทธรณ์ขอเพิ่มโทษนะคะอันนี้ภาษาดิฉันนะคะ
คือทนายเนี่ยคิดว่าเมื่อชนะแล้วแต่คิดว่าโทษควรจะมากกว่านี้เลยมีการอุทธรณ์
ซึ่งที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือว่าพอนักข่าวไปสัมภาษณ์คุณแม่แล้วทราบเรื่องนี้
ทางคุณเมทัศน์หลานของนักเกียรตินะคะคนขายขนมปังในคดีที่ว่านี้เนี่ย
กับทนายอนัญชัยที่ทำคดีนี้เนี่ยก็เขียนในเฟซบุ๊คส่วนตัวถึงคดีของคุณพ่อและของเต้
วันนี้สองส่วนนี้เราจับมานั่งคุยร่วมกันว่ามองแล้วเป็นอย่างไร
แล้วเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดในช่วงต้นสัปดาห์กรณีของคุณพ่อเนี่ยนะคะ
นายอนัญชัยบอกว่าผมรู้จักผมเคยคุยเขามาถามผมตั้งหลายเรื่อง
แล้วผมก็บอกไปตั้งหลายเรื่องสี่ท่านในรายการวันนี้ค่ะ
ท่านแรกค่ะคุณเรวดีธรหะสุนทรนะคะภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
ตอนที่คำตัดสินออกมาแล้วก็เป็นข่าวตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะคะ
มาก็เป็นญาติกันเหมือนกันค่ะคุณสุพัตราเนชเวียง
และแน่นอนทนายอนัญชัยชายเดชสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ

คือถ้าไม่ได้อ่านเฟซบุ๊กก็จะไม่ทราบว่าทำไมทนายเปี๊ยกต้องมานั่งอยู่ในรายการ

ตอนที่เขียนเฟซบุ๊คส่วนตัวถึงคดีนี้แม้กระทั่งคุณเมธัศน์เองลูกความเนี่ยนะคะ
เขียนถึงคดีนี้คือยังไงไปยังไงมายังไงทำไมถึงต้องเขียนอะไรยังไงกัน
ก็ตอนที่มีการที่มีการกระโดดตึกมาเนี่ยผมยังไม่ได้ดูหน้า คุณสุประชัยเลย
เพราะว่าพอรูปรูปที่ดูเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดเพราะว่า ภรรยานี่กอดรูปไว้เราก็ไม่ได้สนใจนะฮะ
แต่เมื่อวานเนี่ยปรากฏว่าคุณเมทัศน์มาเล่าให้ผมฟังว่ามีนักข่าวสำนักหนึ่งเนี่ยไปสัมภาษณ์คุณแม่
บอกว่าเนี่ยคุณพ่อเนี่ยไปดูคดีเจ็ดโจฆ่าคนพิการเนี่ยเกือบทุกนัดเลย
แล้วก็เอาวิธีการคดีเจ็ดโจมาประยุกต์ใช้ในคดีของ ลูกชายตัวเอง ของลูกชายตัวเอง
ผมก็เลยกลับไปดูภาพที่คุณคุณคุณแม่เนี่ยภรรยาเนี่ยถือถือเอาไว้ผมก็จำได้เลยอ๋อใช่
ใช่ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ มาถามผมนะครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยผมอยากจะเล่าว่าคือวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย
ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคุณพ่อยอดคุณพ่อนะ
คือว่าความรักของคุณพ่อที่มีต่อลูกผมถือว่าคุณสุประชัยเป็นยอดคุณพ่อ
คือครั้งแรกที่แกมาเนี่ยนะฮะคือคดีหกโจหรือเจ็ดโจฆ่าคนพิการเนี่ย
คนจะเยอะมากเกือบทุกนัดเลยนะฮะคุณสุประชัยก็เป็นหนึ่งในนั้น
นั่งอยู่ในห้องพินาแล้วปรากฏว่าตัวคุณสุประชัยเนี่ยอัดเทป
แล้วก็เจ้าหน้าที่ศาลนี่เห็นก็เลยเรียกตำรวจศาลมานะฮะ
แล้วก็เรียกคุณสุประชัยออกไปข้างนอกแล้วก็ตักเตือนแกบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ที่แกอัดเทปคืออัดอะไรคะอัดเสียง อัดวิธีการพิจารณาของศาล
เจ้าที่สารเตือนใช่ไหมฮะแกก็ลบสารแล้วก็ผมก็เลยจำแกได้
นั่งตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะตอนเที่ยงไม่รู้แกไปไหน
ว่า ตัวแกเองเนี่ย จบวิศวกรมาแล้วก็ตอนนี้ออกจากงาน
ลูกเนี่ยถูกแทงตายเมื่อช่วงสงกรานต์ห่างจาก คุณสมเกียรติประมาณสิบห้าวัน
ก็คือคุณเกียรตินี่หนึ่งพฤษภาปีห้าเก้าของแกเนี่ยประมาณสิบห้าพฤษภาปีห้าเก้า สิบห้าเออสิบห้าเมษาปีห้าเก้า สิบห้าเมษา
ห่างแค่สิบห้าวันแล้วแกก็บอกว่าเนี่ยแกต้องออกจากงานมา
แล้วก็ผมก็บอกเออผมขอแสดงความเสียใจด้วย
หลังจากนั้นเนี่ยมาอีกแกก็ถามอีกแกบอกว่าวิธีการทำคดีเนี่ยเขาทำกันยังไง
ผมก็เลยบอกว่าวิธีผมเป็นโจทย์ร่วมก็เหมือนกับเป็นผู้ช่วยของพนักงานอายการ
ก็ต้องเตรียมพยานหลักฐานก็คือว่าเราเป็นทนายโจทย์ร่วม
เนี่ยเราก็ต้องไปหานะครับหา พยานโจทย์ร่วมพยานโจทย์
ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนสอบสวนมาเนี่ยไปซ้อมพยาน
แล้วก็ต้องเป็นผู้ช่วยพนักงานอายการเพื่อจะเอาพยานหลักฐานมาเสนอศาล
แล้วการซ้อมพยานนี้ไม่ใช่ว่าซ้อมพยานเพื่อที่จะให้พยานเบิกความเท็จนะไม่ใช่
แต่เราเป็นการซ้อมพยานเพื่อให้พยานจดจำลำดับเหตุการณ์ได้
วิธีการก็คือว่าเราต้องไปขอเอกสารจากอายการ
เบิกความไว้ในชั้นสอบสวนก็เอามาดูก็มาท่อง
ท่องนี่ไม่ใช่ว่าท่องเป็นนกคุณแต้วทองท่องเพื่อจดจำเหตุการณ์ได้
เนี่ยพอบอกวิธีแกแกแกก็จดหมดนะแล้วเวลาแกนั่งการพิจารณาคดีเนี่ยแกก็จดนะ
จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ทุกครั้งที่แกมาผมก็เห็นแกแล้วก็คุยกันธรรมดา
แกไม่เคยพูดอะไรเลยมีอยู่วันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคดีตัดสิน
รู้สึกแกก็จะมาด้วยนะตัดสินคดีเนี่ยแกก็มาด้วย
ปรากฏว่ามีอยู่พอพอเรื่องนี้ตัดสินเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
ผมก็ไม่ได้สนใจแกอีกเลยเพราะคนมันเยอะมากทุกนัด
คนจะเยอะมากคดีนี้ แล้วก็พอเมื่อวานซืนเนี่ย คดีนี้
พอเมทัศน์ก็โพสต์ข้อความลงผมก็เลยโทรไปถามเมทัศน์
เมทัศน์ก็บอกข้อความมาผมก็เลยโทรไปหาคุณนัท
ซึ่งเป็นแม่ของเมทัศน์พี่ชายของนายสมเกียรติ
ถามว่าจะจำได้ไหมผู้ชายคนนี้ที่มาฟังการพินาเนี่ย
และถูกเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยออกไปข้างนอก
หาว่าเกิดจะละเมิดอำนาจศาลเนี่ยเขาบอกว่าจำได้เนี่ย
เขามาคุยกับหนูเลยเขาบอกว่าเขาเนี่ย
อยากได้ผมเนี่ยเป็นทนายแต่เขาไม่กล้าพูด
เพราะว่าเขาไม่มีสตังค์แล้วคุณแล้วผมก็บอกว่าทำไมพี่นัทไม่บอกเขาบอก
เขาจะบอกได้ยังไงก็บอกคดีนี้พี่ทนายก็ทำให้ไม่คิดตังค์แล้ว
คดีอื่นอีกหนูจะนั่นได้ไงแกก็ไม่กล้าพูดกับผม
คือคุณพ่อของครอบครัวของเต้เนี่ยนะคะ
ได้คุยกับพี่สาวนักเกียรติพี่สาวนักเกียรติก็คือแม่ของเมทัศน์นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณแม่ให้สัมภาษณ์สื่อเอาไว้
คุณแม่ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเวลาคุณพ่อไปฟังคดีนี้เวลากลับมาบ้าน
คุณพ่อทำอะไรคุณพ่อเล่ายังไงให้ฟังบ้างคะ
ก็บอกว่า วันนี้ไป ฟังคดีเกียรติโจมานะคะ
ที่ของท่านทนายอนันต์นะคะ ค่ะก็ อืม
ก็บอกว่าอยาก แบบ เรียนรู้แบบว่าวิธีแบบ

คือแบบว่าจะได้มาใช้ในหลักการ
จะได้ไปรู้ว่าเขาสู้คดีกันแบบ เรา แบบไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะ วิธีการ
เราก็จะได้เอามาทำ ใช่ไหม เอามาใช้
แล้วคุณแม่ตลอดระยะเวลาในช่วงสองปีตั้งแต่เกิดเหตุกับเต้นะ
แล้วก็สู้คดีมาคุณพ่อทำอะไรบ้าง
คุณพ่อก็ไปทำเรื่องแบบนี้ค่ะที่แบบว่าไปดูกล้องไปทำ รายงานอะไรอย่างนี้ค่ะฮะ ตาม
คือดิฉันได้ฟังจากทางทนายแล้วก็ทราบจากทางครอบครัวด้วยว่า
คุณพ่อเนี่ยก็ลงไปหาไปดูไปถามไปคุยเอง
แล้วกลับมาก็เขียนเขียนเขียนเขียนเขียน

ครับอย่างที่คุณน้าเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยมีตั้งสามแฟ้มนะครับ
แกทำกล้องวงจรปิดเนี่ยแกเขียนคือแกใช้เทคนิคของคดีผมมาทำหมดเลย
ไปนั่งดูนั่งทำนั่งอะไรคือในคดีของเจ็ดโจเนี่ยมีกล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยฮะ
รวมแล้วเนี่ยหรือคลิปด้วยเนี่ยประมาณเจ็ดคลิป นะแล้วก็มีการทำชาร์ตมีการทำอะไร
มีการเขียนอะไรเนี่ยแกก็ดูหมดแล้ววิธีการและแกก็มาทำในคดีของแก
คุณแม่ตอนตอนที่ก่อนที่จะถึงวันอ่านคำพิพากษาเนี่ยคือจริงแล้วคุณแม่น่าจะอธิบายไปอยู่หลายครั้งแล้วเนี่ยนะคะ
ในวันที่อ่านคำพิพากษาก่อนจะไปวันนั้นคุณพ่อเตรียมเอกสารเตรียมทุกอย่างรวบรวมไปด้วยไหม
มีเหมือนกันนะคะ มีแต่ว่าก็เป็นแบบส่วนน้อยเนาะก็อยู่ในในกระเป๋าของ พ่อเขานะคะ อืม แล้ว
แล้วเท่าที่แม่เห็นคุณพ่อเตรียมมาคุณพ่อเตรียมเอกสารเตรียมคือที่เขียนในกระดาษหรือว่ารวบรวมหลักฐานต่างๆเยอะแค่ไหน
วันที่ที่ไปครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
เอาทั้งหมดที่แม่เคยเห็นเลยกระเป๋าใบใหญ่ขนาดไหนหรือใส่เป็นรังหรือใส่เป็นอะไรคะ
ก็ห่อไปสามเป็นสามปึกใหญ่เลยค่ะเป็นแฟ้มเป็นปึกๆเลยค่ะ

เนี่ยนะที่พ่อทำแต่ทั้งหมดสามปึก

ก็เพื่อจะมาตามเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ค่ะเรื่องลูกชายโดยเฉพาะค่ะ อืม
เคยพูดให้ฟังไหมว่าอุปสรรคของการตามคดีหรือไปหาหลักฐานเนี่ยมันยากตรงไหน

เคยพูดให้ฟังไหมเคยระบายให้คุณแม่ฟังไหมคะ
ก็ระบายนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ ระบายระบายเหมือนกัน ปกติ ปกติก็ไม่ค่อยจะพูดอะไรอยู่แล้วค่ะ อืมหายากเหรอ

ค่ะเป็นคนไม่ค่อยพูดอะไรมากค่ะ
คุณน้าค่ะคุณปฐุมมาเป็นท่านหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าคดีมันเหมือนกับมีอะไรในระหว่างที่สู้คดี
ว่าวันนั้นนี่ก็แบบเอาพูดง่ายคือเหมือนกับหลุดเลยอะใช่ไหมความรู้สึกคือหลุดเลยอะโพร่งออกมาหมดเลย

ก็อยากบอกว่าคดีก็นานกว่าจะได้ขึ้นกว่าจะเรียบเรียงอะไรได้ก็ต้องสองปีกว่า แล้วพี่เขาก็พยายามหาหลักฐานมา แล้วก็อย่างนั่งฟังท่านที่ท่านทนายพูดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ อืม อืม

ทราบว่าพี่เขยทำอะไรยังไงบ้างในช่วงสองปี

พี่เคยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออวันนี้ไปฟัง ท่านทนายพูดนะคดีที่หนูเรียกไม่ค่อยถูกเจ๊กโจนั่นแหละค่ะ

ว่าการทำงานเขาเป็นยังไงทนายเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ทราบว่าพี่เขาจดรายละเอียดขนาดนั้นนะ แต่ตอนหลังมาแล้วก็พี่ก็ทำสำเร็จเขาก็มาให้หนูดูเนี่ย แบบนี้หนูก็มองโอ้โห
แกเคยเล่าให้ฟังไหมคุณสุพัตราว่าแกได้คุยกับทนายทนายเปี๊ยกหรือทนายอนัญชัยแกเคยเล่าให้ฟังไหมคะ
ส่วนมากหนูกับพี่เขาไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
แล้วที่เราเห็นตลอดระยะเวลาที่ครอบครัวนี้สู้คดีมาอะไรบ้างที่ในฐานะญาติเราได้รู้ว่าแบบมันมันมีความยากลำบาก
ยากค่ะเขาเหมือนแบบ พี่เขยเขาก็เหมือน หาหลักฐานหาอะไรแล้วก็ ทำทุกอย่างเหมือนคนเดียวอะค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามหาข้อมูลไปขอกล้องวงจรปิดจากกทม ก็ติดต่อหาหลักฐานเองอะไรเอง อืม
ตอนที่ไปฟังคำพิพากษาวันนั้นนี่ไปกันหลายคนไหมคะในครอบครัวญาติญาติไปด้วยเยอะไหม
อยากไปมากๆแต่ว่ามันมันไม่มีเวลาจะไปเพราะว่าต้องค้าขายเนาะ พี่เขาก็ไปกันสองคนบางทีพี่เขาก็แบบว่าไม่อยากเห็น อ่าอ่า
คือไม่อยากได้ยินบางทีพี่เขาไปคนเดียวใช่ไหมลี เพราะว่าพี่เขา ยังคิดถึงลูกชายอยู่ด้วยเนาะ อืม

พอฟังสำนวนนู่นนี่นั่นไปแกก็ไม่อยากจะไปส่วนมากพี่เคยก็จะไปแต่อย่างที่วันนัดนั่นแหละ เขาก็ไปอยู่ค่ะพี่
คือ พูดกันตรงเลยเนี่ยจริงแล้วทางครอบครัวคือทางตัวคุณพ่อเองเนี่ยเอาตรงคืออยากอยากให้ทนายคนนี้ทำคดีให้ตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ไหม แต่ว่าอาจจะติดเรื่องแบบคิดว่าค่าใช้จ่ายไม่น่าจะไม่น่าจะมีพอให้ ค่ะ

ไม่เป็นไรอันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคนนี้ อยากจะทำอยากจะให้ทำคดีให้เ ดี๋ยว เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวคุณผู้ชมเราได้เคยให้คุณผู้ชมได้ดูเอกสารที่คุณพ่อเขาเขียนมือแล้วนะคะ ครับครับเพิ่ง รู้เหมือนกัน
ใช้คำนี้นะคือต้องสู้ต่อแน่แหละเพราะต้องมีการอุทธรณ์แน่คำถามคือยากไหมในมุมมองทนายซึ่งเพิ่งเคยทำคดีในลักษณะนี้มาสักครู่ค่ะ
ลุ่มหนึ่งอะที่วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาจากหน้าปากซอยวิ่งเข้ามา เหตุการณ์ตะลุมบอนเกิดขึ้นไม่ถึงหนึ่งนาทีครับเร็วมาก แต่ก่อนจะตะลุมบอนอะ ผมอะได้ออกมาแล้ว ผมได้ออกมาก่อนหน้านั้นแล้ว คือผมอะต่อยเตะกับเขาแค่คนละทีเอง ผมอะได้ออกมา
แล้วเพราะอาแหม่มอะยืนอยู่กับผมตลอดเวลาตอนนั้น เพื่อให้ผมอะหลีกเลี่ยงจากเหตุการณ์ แต่เหตุการณ์ตรงนั้นอะมีการตะลุมบอลกันไม่
เขาไปเขียนทางเป็นรูปอะครับที่บอกว่าผู้ก่อเหตุที่วิ่งเข้าไปทำร้าย
ผมไม่รู้จักสักคนเลยครับพี่ที่วิ่งเข้าไปทำร้ายอะครับตอนนั้นแล้วผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มด้วย
ผมอยู่ด้านข้างแล้วพออยู่ด้านข้างแล้วทีนี้เหตุเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอล
ผมไม่ทราบแล้วครับพี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้เพราะว่าแฟนผมอะยังอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์
ผมเลยตะโกนหาแฟนผมบอกว่าให้มาเอากุญแจรถจากผมไปขับมอไซค์มา
ขับมอไซค์เพื่อจะรับผมแล้วผมอะไม่ได้กลับบ้านทางหน้าซอยครับ
ผมกลับทางหลังซอยที่เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุย้อนกลับมาทางหน้าไม่จริงครับ
ผมกลับทางหลังเพราะอาแหม่มญาติผู้ใหญ่ของนายโฟกเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าถ้าไปเจอกันอีก
เดี๋ยวจะเกิดมีปะทะคารมกันอีกครับผมก็เลยขับกลับบ้านกับแฟนเท่านั้นครับพี่
พอเกิดการลุมปุ๊บหนูก็เลยเดินเข้าไปหาแฟนเพื่อจะไปเอากุญแจรถมารับเขา
ไอ้คนที่ชื่อเบ้นเนี่ย เขาวิ่งมาหาหนูบอกว่าพี่ผมเป็นคนแทง

ก็บอกว่าไปไม่ได้จะไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็เลยไปเอารถแล้วก็มารับแฟนกลับไปทางข้างหลังจริงๆค่ะเขาพูดเขาพูดอย่างนี้จริงๆนะว่ามือเขาเปื้อนเลือดจริงๆ แต่ว่าเบนแทง เขายืนยันเลยว่าตัวเองแทง เขาเป็นคนมาพูดกับหนูว่าเขาเป็นคนแทง

แล้วก็คนที่ขึ้นเป็นพยานให้ด้วยก็คือน้องผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้คือคุณหมู
ที่เป็นคนเล่าว่าเบ้นก็คือเด็กที่ไปขึ้นสารเยาวชนที่เป็นผู้ร่วมก่อเหตุนี่แหละ
มาพูดกับเธอแบบนี้คำถามคือ ถ้าทนายอนัญชัยดูแล้วจะจะไปยังไงต่อ
เพราะว่าทุกอย่างมันจบที่สารชั้นต้นแล้วสารอุทธรณ์จะเพิ่มอะไรได้คะ
เราจะต้องทำให้สารเห็นยังไงคะว่ายังมีอีกค่ะ
ก็คืออย่างนี้ครับ ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อย
มันเขาบรรยัติไว้ว่าในการพิจารณาคดีในชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยนะครับ
ถ้าสารอุทธรณ์เห็นว่าควรสืบพยานเพิ่มเติม
ให้มีอำนาจเรียกพยานมาสืบเองหรือสั่งให้สารชั้นต้นสืบ
เมื่อสารชั้นต้นสืบพยานแล้วให้ส่งสำนวนไปยังศาลอุทธรณ์

คำว่า สารเห็นสมควรสืบพยานเพิ่มเติมเนี่ย
มันสารอุทธรณ์สืบเองก็ได้หรือจะให้ศาลชั้นต้นสืบก็ได้
ถ้าหากว่ามีพยานหลักฐานเพิ่มเติมขึ้นมา
ไม่ว่าด้วยพยานอะไรก็ตามสมมุติว่า
มี พยาน กล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้นมา
หรือมีเอกสารหลักฐานหรือแม้กระทั่งว่า
พยานที่ จิตไม่ปกติเนี่ยเกิดปกติขึ้นมา
เราก็สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อสารพร้อมกับทำอุทธรณ์
ขอให้สารชั้นต้น เรียกพยานตัวนี้มาสืบเอง
หรือสั่งให้สารชั้นต้นสืบได้มันมีช่องทางช่องนี้อยู่
เอาขั้นแรกก่อนค่ะทนายอนัญชัยว่า โดยปกติ
ดิฉันอาจจะรู้น้อยนะแต่นึกไม่ออกว่ามีด้วยหรือที่สารอุทธรณ์
ท่านสั่งให้เขาเรียกอะไรสอบสืบเพิ่มสอบเพิ่ม
มีด้วยเหรอคะ ในในทางทฤษฎีมันมันมี
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยยังไม่เคยมีเพราะว่า
เหตุที่สารอุทธรณ์เนี่ยไม่ใช้มาตรานี้เนี่ยในศาลชั้นต้นเนี่ย
สารเปิดโอกาสให้คู่ความเนี่ยต่อสู้กันได้อย่างเต็มที่ อาค่ะ
คือผมอยากจะบอกว่าศาลเนี่ยเหมือนกับ
เป็นคนกลางเป็นกรรมการ คุณโจทย์จำเลย
ต้องหาพยานหลักฐานมาสืบหักล้างกันมาโชว์กันใช่ไหมครับ
สารไทยเนี่ยไม่ใช่สารไข่ฟงไม่ใช่สารไม่ใช่เป่าบุญจิ้น
ที่จะต้องให้จันเจ้า
หวังเฉาหมาฮั่นไปหาพยานหลักฐานมาแล้วก็มาพิจารณา
แต่สารไทยไม่ใช่ ต้องเอาพยานก็ต้องคู่ความนั่นแหละที่เอามาสู้กัน
มาสืบเพราะฉะนั้นเนี่ยในการหาพยานหลักฐานเนี่ยจึงเป็นหน้าที่ในคดีนี้เนี่ย
มันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ทั้งหมดนะครับแล้วก็
ทำให้ประจักษ์ให้สารเห็นได้ว่า
จำเลยนี่กระทำความผิดจริงเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าจำเลยเนี่ยได้รับความคุ้มครอง
ตามกฎหมายรัฐธรรมนูลว่ายังไม่ถือว่าเป็นผู้กระทำความผิด
จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่ากระทำผิด มันมีคำพิพากษาโบราณ
ซึ่งทนายรุ่นใหม่เนี่ยยังไม่ทราบแล้วก็อาจจะยังไม่เคยอ่าน
เขาบอกว่าการที่จะลงโทษ
จำเลยได้เนี่ยนะฮะจะต้องฟังให้ได้ว่า
ชัดแจ้งดังแสงตะวัน เข้าใจไหมครับก็คือ

จะต้องเห็นด้วยตาคือเป็นประจักษ์เลย

พลาดไม่ได้เลย อ่า ไม่ได้ครับต้อง ชัดแจ้งนะ
แต่ว่าในการฟังประจักษ์พยานเนี่ย

ก็คือว่าฟังพยานแวดล้อม

เพราะฉะนั้นเหมือนกับในกรณีที่ว่า

แล้วก็ไม่เห็นขณะแทง

ประจักษ์พยานแวดล้อมเห็นแต่ว่าเห็นมือเปื้อนเลือด

แต่ว่าพยานแวดล้อมเนี่ยต้องแน่นหนานะครับ

เดี๋ยวฉันจะถามทนายอนัญชัยเยอะหน่อยในช่วงหลัง
เพื่อให้ครอบครัวได้ฟังว่ามีรู่ทางอย่างไรบ้างนะคุณแม่นะ

ถ้าในแง่ของกรณีครอบครัวนี้

เอาล่ะอันนี้ไปต่อได้
แต่คำถามคือว่าประจักษ์พยานหนึ่งเดียวคือตรง

คำถามคือต่อให้หายแล้วจะเอามาใช้ได้เหรอคะ

คือถ้าเป็นผมนะฮะ
ผมไม่ยอมตัดพยานปากนี้ง่ายหรอก

เป็นประจักษ์พยานต้องสืบให้ชัดแจ้ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยใบรับรองแพทย์ใบเดียวเนี่ย

ไม่เชื่อครับต้องเอาหมอมาพิสูจน์

ถึงจะเป็น เสมือน

ใช่ครับมาสืบคู่กันเลยว่าเขามีจิตฟั่นเฟือน
ผมไม่เชื่อใบรับรองแพทย์ใบเดียว

ที่เป็นผู้ที่ร่วมก่อเหตุเนี่ย

แล้วก็มีตัวละครอีกสองสามตัวละครในข่าว

แต่ว่าไม่ได้ขึ้นมาเป็นพยาน

กลับมาต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะในกรณีของประจักษ์พยานหนึ่งเดียว
อันนี้รู้แล้วว่าถ้าสมมุติเป็นทนายนัญชัย

ถัดมาในตัวละครเนี่ยนะคะ

เนี่ยรู้จักทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็ จะมีเพื่อนเพื่อนของผู้ตายเนี่ย
ที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์พาเขาออกไปจะไปโรงพยาบาล
แล้วก็มีเยาวชนอีกคนหนึ่งที่ขึ้นสารเยาวชน
คนนี้เอามาใช้ยังไงได้อีกบ้างคะ?
ก็ถ้ายังไม่ได้เบิกความก็ใช้มาตราสองร้อยแปดนี่แหละครับ
ประมวลวิธีวิทยาคมอาญาเนี่ยยื่นคำร้องต่อสารอุทธรณ์
พร้อมอุทธรณ์นะครับเพราะว่าขอให้ศาลเนี่ยสืบพยานเพิ่มเติม
ส่วนที่ยังขาดอยู่ ใช้ได้ครับ อ้าว
แต่แต่ไม่แน่ใจว่าสารท่านจะใช้ยังไง
แต่ลองคิดแทนนะคะแต่ถ้าสารท่านบอกว่า
ก็ทำไมสารชั้นต้นถึงไม่ใช้ล่ะ ครับก็เราจะใช้
มีการใช้ได้และเกิดใช้ในคดีนี้ขึ้นมาเนี่ย
จะเป็นนิมิตหมายที่ดีของกระบวนการยุติธรรม
ทำให้ระบบกระบวนการยุทธรรมเนี่ยก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
เพราะว่าคดีนี้เป็นเหมือนกับคดีต้นแบบของความเป็นพ่อ

มีเดี๋ยวนะคะคือการที่จะให้สารอุทธรณ์ผู้พิพากษาสารอุทธรณ์ท่าน
ท่านใช้มาตรานี้เพื่อให้สอบเพิ่มเนี่ยนะคะ

ประจักษ์พยานหลักฐานเนี่ยในสำนวนเนี่ยว่า

เพราะว่าในเรื่องของสำนวนผมไม่เห็นเลย

แต่ว่าตามข่าวเนี่ยมีพยานคนนู้นคนนี้แล้วไม่ได้นำมาสืบนี่นะครับ อืม
ถ้าไม่ได้นำมาสืบเนี่ยก็ความบกพร่องของกระบวนการต้นน้ำนะครับ
ก็คือต้นน้ำก็คือตำรวจกับอายการ นะครับ
ส่วนกลางน้ำเนี่ยกระบวนการของศาลเนี่ย

เพราะว่ากว่าที่เขาจะตัดพยานเนี่ยเขาต้อง
คือเขาต้องใช้ให้โอกาสเรียบร้อยแล้ว
แต่เมื่อพยานมาไม่ได้เนี่ยนะฮะ
เราไม่สามารถที่จะ สืบได้เขาก็เลยตัดพยาน
เพราะฉะนั้นกว่าจะตัดพยานนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก

ไม่ได้ครับกระบวนการกระบวนการศาลเนี่ย
ผมว่าศาลเนี่ยดำเนินการไปตามนั้น
ก็พอจะผมบอกให้ว่าศาลไทยเนี่ยชั่งน้ำหนักพยาน
ว่าไม่กล้าบอกเพราะไม่มีสตางค์จะจ่ายเนี่ยนะคะ
เราเห็นเขียนในเฟซบุ๊กก็เลยให้ลองมาเจอกัน
อันนี้คือแนวทางในมุมนี้นะในมุมของทนายอนัญชัย
คุณแม่ฟังแบบนี้สู้ต่อถูกไหม

เพราะคุณพ่อทำทางมาให้เยอะแล้วต้องไปต่อนะคะ

นะแม่ สู้สู้ครับยังมีอีกสองสาร

วันนี้เวลาน้อยแต่ว่าอย่างน้อยให้มาเจอกัน

คุณแม่ต้องเข้มแข็งนะผ่านช่วงนี้ไปให้ได้
วันนี้ขอบคุณทุกท่านและขอบคุณทนายนัญชัยค่ะ

เวลาน้อยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าข่าวนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ได้เป็นข่าวในช่วงที่เกิดเหตุ
แต่หลังจากนี้ไปเนี่ยข่าวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งข่าว
ที่ต้องจับตาว่าจะสู้คดีกันแบบไหน
เพื่อความเป็นธรรมกับผู้เสียหาย